ท่านผู้ชมครับมีคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดบุรีรำนะครับ
ครูผู้ชายเนี่ยถือมีดสปาต้า
นี่เขาต้องไปช่วยกันห้ามช่วยกันแยก
แต่ว่ามันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกหลายกรณีนะครับ

รู้ โอ้ยมีดเล่มเบอร์เรอน่ากลัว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
คลิปนี้มันก็ตัดไป มีอีกคลิปนึงนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นคลิปจากนักเรียนในโรงเรียนที่ถ่ายภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้ เป็นช่วงเวลาเดียวกันนี่แหละนี่ฮะแต่ว่าถ่ายจาก มุมตรงนี้ อืม ค่ะ
ครูเขียวนะ ถูกครูผู้หญิงสามคนดันไปดันดันดัน จนไปถึงรถกระบะของตัวเอง แล้วมีนักเรียนคนหนึ่งวิ่งเข้าไปช่วยคือไปแย่งมีดออกมาจากมือของครูเขียว
ครูเขียวก็โวยวายบอกเอามีดกูมานี่ เห็นไหมนี่เห็นไหมฮะ
โวยวาย บอกจะฆ่าใครสักคนนึงนี่แหละบอกจะฆ่าให้ตาย คือโชคดีที่ครูผู้หญิงเขาหาจังหวะ
หลบกันได้ทันนะครับหนีออกมาได้ทัน แล้วก็ไปแจ้งตำรวจสพหนองสองห้อง
มันเลิกยังอะ ถ้าไม่เลิกวัวมันตายเลย

นุ่มขับรถ เดี๋ยวขับรถ มันจะเลิกไหมเดี๋ยวนี้ ไม่อุบัติ
เลยนะ กูยอมติดคุก ไม่ปล่อย เฮ้ยใครเอามีดไป นี่
บอกใครเอามีดกูไป คือไม่เอาไปก็ยุ่งเลยนะ
นี่ขนาดไม่มีมีดนะฮะไม่ได้จบแค่นี้นะครับ
มีอีกคลิปหนึ่งบ้านของครูผู้หญิง
ที่ครูเขียวเนี่ยจะไปทำร้ายเขาในโรงเรียนเนี่ย
นี่ตามมาที่บ้านตอนเย็นอีกนะ ขนาดเขาไปแจ้งตำรวจมาแล้วนะครับ
มาอีกตอนเย็นเนี่ย เอะอะโวยวายบอกอยากมีเรื่อง
บอกไม่กลัวตำรวจด้วยที่ตำรวจยืนอยู่เนี่ย
มากเลยแล้ว เข้าบ้านอะไร จะเข้าบ้านไหม เอาอยากมีเรื่อง ไม่เอาไม่ อืมแต่พูดไป ครูครูเขียวฟันข้อหนูเห็นยังคะหนูเห็นยังครูเขียวคะ อ๋อคุณครูเอาฟันหนูก่อนแล้วก็กระชากหัวหูหัวหนูอะหนูเจ็บมากเลยแล้ว เข้าบ้านอะไรคะ เข้าบ้านทำไมเข้าที่บ้านหนูอะค่ะ ทำไมอะคะ ดูหน้าพี่สิ จะเข้าบ้านไหม จะเข้าบ้านไหม เออจะเข้าบ้านไหม ตอนนี้ตำรวจช่วยอะไรไม่ได้นะ ถามว่าอยากมีเรื่องใช่ไหม
นี่บอกตำรวจช่วยอะไรไม่ได้แล้ว คือ

มีคลิปหนึ่งครับท่านผู้ชมครับยังไม่จบนะฮะยังไม่หมด
น่าจะเป็นเช้าวันรุ่งขึ้นนี่ครูเขียว โอ้โห ไม่แผ่วเลย
มาที่โรงเรียนเดินมาหาครูผู้ชายคนหนึ่ง
ซึ่งครูผู้ชายคนนี้เป็นญาติกับครูผู้หญิงที่ครูเขียวไปทำร้ายเมื่อวาน
นี่ฮะ ลักษณะเข้ามาต่อว่า ว่าไปแจ้งความเอาเรื่องเขาทำไม
คือไม่ให้เขาแจ้งความให้เขาทำยังไง เออเอาลองดูตรงนี้หน่อยนะฮะ
นี่ บอกจะยิงให้ตาย
ติดคุกไม่ถึงห้าปีหรอกยิงคน เด็กเด็กนักเรียนเต็มเลย
อยู่ด้านหลังอยู่แถวใกล้อยู่ตรงนั้น
ก็ขนาดนี้จะไม่ให้เขาแจ้งความเหรอเมื่อวานนี้ถือมีดไปนะ
นี่วันนี้มาขู่บอกจะยิงให้ตาย โอ้โห ท่านผู้ชมครับ
ครูที่ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ย คุณครูผู้หญิงบอกไม่รู้เหมือนกัน
ว่าครูเขียวแกไม่พอใจคุณครูท่านนี้เรื่องอะไรนะฮะ
ตอนนี้ไม่กล้าไปสอนหนังสือที่โรงเรียนเลยนะครับ
ค่ะ คนหวาดกลัว ค่ะ ถ้าไม่รู้จะคุ้มคลั่งเมื่อไหร่ ไม่รู้จะคุ้มคลั่ง
แล้วเราประเด็นอะไรคือที่ต้องมาทำกับเราแบบนี้เราเป็นผู้หญิงด้วย
คือโรงเรียนคือที่สถานที่ที่ต้องปลอดภัยที่สุด
ค่ะเป็นที่ปลอดภัยให้นักเรียนและครู
ซึ่งขนาดครูยังไม่ปลอดภัยแล้วนักเรียนจะปลอดภัยได้ยังไง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทางผู้มนุยการโรงเรียนที่เกิดเหตุ
บอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสามพฤศจิกายนนะครับ
คู่กรณีก็คือครูเขียวกับครูผู้หญิงเนี่ยเป็นญาติกันนะ
เดี๋ยวจะไปตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงนะฮะ
ถ้าเกิดใครมีความผิดอะไรยังไงโดยเฉพาะครูเขียว
ก็ต้องดำเนินการไปนะโดยเฉพาะเรื่องของทางวินัย
ส่วนสาเหตุของการทะเลาะกันเดี๋ยวก็ต้องถามทั้งสองฝ่ายว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้พอบอกยังไม่ได้คุยกับใครเลย
เพราะว่าครูทั้งสองคนพอมีเรื่องในวันนั้น
ต่างฝ่ายก็ต่างลาราชการ
ส่วนทางคดีนะครับตำรวจสพนสองห้อง
บอกว่าเดี๋ยวจะเรียกครูเขียวมาแจ้งข้อหาเมาสุราประพฤติตนวุ่นวาย
เรื่องการพาอาวุธมีดด้วยนะเรื่องการข่มขู่ผู้อื่นให้ตกใจกลัวด้วย
และที่สำคัญก็คือเรื่องการทำร้ายร่างกายด้วย
ค่ะ อันนี้มันเอาผิดได้เลยแบบเต็มๆอะ แต่ละเรื่องที่เขาทำลงไปอะ หลายข้อหาเลยนะคะ
ไม่ได้กลัวเลยนี่เห็นไหม มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจากชาวบ้านนะในพื้นที่นะครับ
บอกว่าครูเขียวเนี่ย แกเคยเป็นฝ่ายการเงินของโรงเรียนสมัยที่ผอคนก่อนยังอยู่
ท่านผอนพนันเต็มทรัพย์ที่เราเราฟังเมื่อสักครู่นี้เป็นผอคนใหม่
ก็เลยไม่รู้ว่าพอเปลี่ยนผอคนใหม่แล้วครูเขียวไม่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้
อาจจะเป็นครูผู้หญิงที่มาทำหน้าที่แทนหรือเปล่าเลยไม่พอใจกันหรือเปล่า
เอาประมาณว่าครูคนใหม่ทำการเงิน อาจจะเป็นน้องคนนี้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้ อืม ครูครูเขียวก็เลยไม่ไม่พอใจ น่าจะประมาณนี้นะเขาพูดนะแต่จริงเท็จผมไม่รู้นะ ก็ก็ก็ก็โทรคุยกันอยู่วันนี้
แต่สาเหตุที่แท้จริงก็ต้องให้เขาตรวจสอบกันต่อไปนะครับ
แต่จะยังไงก็ทำร้ายกันอย่างนี้ไม่ได้นะ ทำไมคุณถูก ไม่ให้ทำหน้าที่นั้นไม่ให้ทำหน้าที่นี้เนี่ย ใช่ค่ะ
โรงเรียนแล้วคุณไม่พอใจแล้วคุณทำอย่างนี้เหรอ เป็นผู้ชายทำร้ายผู้หญิง
เป็นคุณครูที่ควรจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกศิษย์ให้กับนักเรียน
แต่ดูพฤติกรรมของครูคนนี้สิคะ
เป็นห่วงเด็กนักเรียนที่โรงเรียนจังเลยอะค่ะ
คือถ้าผมเป็นผู้บริหารโรงเรียนแล้วครูขี้เมาเอะอะโวยวายใจร้อนอย่างนี้
ผมก็ไม่ให้ดูแลการฝ่ายการเงินฝ่ายการเงินหรอก อ่า โอ้โห